จบไปแล้วสำหรับการดีเบตของผู้ท้าชิงเก้าอี้
ประธานาธิบดีสหรัฐของสองพักใหญ่
ตลอด เก้าสิบ นาทีก็มีการถกเถียงกันไป
ซึ่งทำให้หลายฝ่ายก็เห็นชัดมากขึ้นว่า
โยบายของใครนั้นมีความแตกต่างหรือว่าเหมือนกันอย่างไรบ้างนะครับ
และนโยบายของแต่ละคนนะคะจะตอบโจทย์
และโดนใจชาวอเมริกันมากแค่ไหน

เปรียบเทียบความนิยมชมชอบในนโยบายของทั้งสองคนนี้ค่ะ Uh, Secretary Clinton, yes? Is that okay? Good. I want you to be very happy.
การดีเบตอย่างดุเดือดครั้งแรก
ของสองผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ระหว่างพรรครีพับลิกันอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์
และนางฮิลลารีคลินตันตัวแทนจากพรรคเดโมแครต
เผยให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน
ระหว่างนโยบายของว่าที่ผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในหลาย ๆ ด้าน
นโยบายสำคัญที่หลายฝ่ายต่างจับตามองเป็นอันดับต้น

ที่นางฮิลลารีออกตัวสนับสนุน
และกลุยทางให้กับผู้อพยพที่โยกย้ายถิ่นฐานมาอย่างผิดกฎหมาย
ได้มีโอกาสเปลี่ยนสถานะไปเป็นพลเมืองของสหรัฐ
พร้อมให้โอกาสในการทำงาน
ขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์ยังคงยืนหยัดต่อนโยบายสร้างกำแพงกั้นพรมแดนทางตอนใต้ของสหรัฐ
ทั้งยังยกเลิกสิทธิ์ให้สัญชาติอเมริกัน
แก่เด็กต่างชาติที่อาศัยอยู่ในสหรัฐ
ส่วนที่สองคือนโยบายการต่างประเทศ
นางฮิลลารีสนับสนุนให้สหรัฐ
มีความร่วมมือระหว่างนานาชาติ
ทั้งยังสนับสนุนข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่าน

ซึ่งตรงกันข้ามกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ยึดคติ

ที่จะเน้นผลประโยชน์ของสหรัฐมาก่อนเป็นอันดับหนึ่ง
ประเด็นที่สามคือมาตรการการครอบครองอาวุธปืน
ที่นางฮิลลารีออกตัวอย่างชัดเจนว่า
จะไม่สนับสนุนให้มีการใช้อาวุธปืน
ทั้งจากบุคคลที่ครอบครองอย่างผิดกฎหมายและถูกกฎหมาย

หนุนให้ชาวอเมริกันสามารถครอบครองปืนได้อย่างถูกกฎหมาย
และประเด็นสุดท้ายที่ชาวอเมริกันให้ความสำคัญไม่แพ้กับประเด็นอื่นๆ

โดยนายโดนัลด์ทรัมป์มีมาตรการในการลดภาษีให้กับคนรวย
เพื่อดึงไม่ให้บรรดาผู้ประกอบการย้ายฐานออกไปนอกสหรัฐ

บรรดาคนร่ำรวยเหล่านี้ควรจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มมากกว่าคนทั่วไป
เพื่อนำเงินที่ได้ไปสนับสนุนชนชั้นกลาง ชนิดาภาจงปฏิยัติ